จีนก็มาดูวัตถุมงคลของท่านฤาษีเนร นะครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยมีโอกาสทำแล้ว แนะนำให้ทำ